ของความเชื่อคุณผู้ชมของมันต้องมีนะคะของมันต้องเตรียมค่ะ
ก่อนที่จะถึงงวดต่อไปนะคะ สิบสาม มิถุนายนนี้เป็นวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่ง
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะคะ เพราะฉะนั้นที่วัดทับกระดานสองพี่น้องสุพรรณบุรี
เขาก็ต้องมีการตระเตรียมงานถูกไหม ยี่สิบแปดปี กี่ปีนะฮะ โอ้เลขสวยจังเลย
ยี่สิบแปดปีค่ะหลายคนเนี่ยทยอยเอาดอกกุหลับสีแดง
ซึ่งแม่พึ่งเนี่ยชอบดอกกุหลาบสีแดงนะคะ เอาไปขอโชคขอลาบจากหุ่นรูปปั้นแม่พึ่งค่ะ ครับ
สาราริมน้ำที่ฉันเคยไปนะคะฉันเคยไปขอเหมือนกัน นะคะได้ไหมล่ะ
ก็ได้นะ คุณผู้ชมทีนี้เนี่ย ประเด็นอยู่ตรงนี้
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะมีคนไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ
เขาบอกว่าได้เลขมาสามชุด จะพยายามอ่านช้าๆและชัดๆ
ชุดแรกได้แก่เลขเจ็ดศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า ห้าเก้าศูนย์สาม
มันเยอะจังล่ะคุณ ชุดที่สอง ได้แก่นี่ สองแปดสอง สองแปดห้า
สองแปดและหนึ่งสาม ทีเด็ดอยู่ที่ชุดที่สาม อ่า อ่า
ชุดที่สามได้แก่เลขสามสี่เก้า สี่เก้า หนึ่งเก้าซึ่ง เลขสามสี่เก้าเนี่ย
มันเผอิญหรืออย่างไรไม่ทราบไปตรงกับเลขที่ติดมากับรองเท้าคู่สีแดง
ที่แฟนเพลงเนี่ยเอามาแก้บนให้กับแม่พึ่งค่ะ
เหมือนเขาเป็นป้ายราคาเนอะประมาณนั้น
แต่คุณค่ะเลขทั้งสามชุด ก็ถูกหาซื้อตามแผงลอตเตอรี่
หมดภายในบัตรดนค่ะเกลี้ยงแผงอะ อืมอะย้ำที่บอกไปว่าเลขมันคือ
ที่ชาวบ้านเขาเสี่ยงเซียมซี เขย่าเขย่าเขย่าแล้วออกมาเป็นเลขนี้ ใช่
คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะ
มันครบรอบยี่สิบแปดปีมันก็เสี่ยง เลขสวยนะ เออเลขก็สวย ลองดูลองดู
ลองดูอะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมเราไปกันแทบจะทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ
คักเหมือนกันนะครับนักเสียงโชคเข้าไปนะ
ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
ที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะไปส่องหาเลขเด็ดจากลูกแก้วสารพัดนึก
นะขนาดใหญ่เท่าแตงโมนี่แหละครับนะฮะ
มีผู้ไปขอพรใช้มือลูบลูกแก้วไปห้าครั้ง
บางคนก็สามครั้งไปจ้องหาเลขนี่ลูกแก้วใบนี้สีแดงนี่แหละครับ
นายนพัฒน์โพเขียวหนึ่งในคนที่ไปขอพรเขารูปไปรูปมาเห็นเลขขึ้นมาสี่สองตัวสิ
เลขสี่กับเลขหก เออรูปไปรูปมาเห็นเลข
ผมก็อยากไปรูปเหมือนกันว่ามันขึ้นมายังไงนะฮะ
ขณะที่นางคำปิ่นธวาเงินก็มาหาเลขจากการล้วงไข่ในหายทองคำ
หยิบไข่มาสามใบได้สามเลขคือได้เลขสามเลขห้าเลขเจ็ด
เขาบอกว่าสาธุถ้าเกิดงวดนี้ดิฉันถูกดิฉันจะมาแก้บนหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ อืม ค่ะ ส่วนที่ศรีสะเกษเมื่อวานนี้เรานำเสนอ
ว่ามีกลุ่มชาวบ้านนะคะในอำเภอพยุเขาลุ้นกันมากเลย
ในการที่ไปจ้างรถแบ็คโฮคันนี้มาขุดเอาต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำ
เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยฝันเห็นฝันเห็นว่ามีต้นตะเคียนอยู่ในน้ำ
แต่ตอนแรกหาไม่เจอนะเพราะว่าน้ำมันสูงพอมันเริ่มแรงไง
น้ำมันลงไปเจอต้นตะเคียนแต่เมื่อวานเนี้ยยังไงก็ไม่ขึ้น
จนต้องยุติการขุดไป มาอีกแล้วค่ะสรุปสุดท้าย
ยกขึ้นแล้วนะคะยกขึ้นได้สำเร็จมาวัดความยาวกันหน่อยคุณ
อืมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเชื่อมโยงกับข่าวแรก เออ
ความยาวต้นตะเคียนนี้ยาวยี่สิบแปดเมตร อ่า นั่นไง
และก่อนหน้านี้ชาวบ้านบางคนส่องหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนนะ
เขาก็บอกว่าอันนี้ทีนี้เป็นชุดนะเขาบอกเห็นสามตัว
เจ็ดเก้าสี่ ส่วนเลขทะเบียนรถเนี่ย รถเนี่ยนะคะ
ที่เอาต้นตะเคียนขึ้นทะเบียนคือ แปดศูนย์ สามศูนย์หกสี่ ค่ะ
อืม ครับ เออ เอา เอาเอาเอาว่าไปขึ้น เหนือไปที่หางดงจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ตั้งอยู่ในที่ดินรกร้างแบบนี้นะคะ
คือถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ยถ้าเกิดผ่านไปขับรถผ่านไปก็จะบีบแตรนะคะ
คือเราเชื่อกันว่าการบีบแตรเนี่ยเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยก็เดินเท้าไปเอา
ดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็น้ำแดงเนี่ยไปกราบไหว้ขอพรนั่นไง
นั่นไงน้ำแดงเต็มแบบนี้ค่ะบริเวณริมรั้วนะคะ
ดอกไม้ก็เต็มแบบนี้ค่ะเขาก็ไปขอกันเยอะนะคุณ
ไปขอกันเยอะมากชาวบ้านบอกว่าคือถ้าเกิดว่าไปใกล้ใกล้เนี่ย
คุณไปดูซิที่เสาไฟฟ้าน่ะมีตัวเลขน่ะ
เห็นเขาบอกว่าติดไว้น่ะ ในภาพอ๋อนี่นั่นไงเห็นไหมยังไม่ต้องพูดเลย
ไฟก็มาไม่ต้องพูดเห็นชัดเจนขนาดนี้
ค่ะเอ๊ะแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้จ้องหน้าจอบอกหน่อย
สองห้าสี่เดี๋ยวต่อว่ากันมาอีกนะคะ เผื่อทำกับข้าวแล้วฟังอย่างเดียวนะ
เสาไฟฟ้ามันมีเลขสองห้าสี่อยู่นะครับ
ปิดท้ายที่วัดป่าศักดิ์คำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
ชาวบ้านพาไปหาโชคหาลาบจากแมงสี่หู ห้าตา
ตัวนี้ แมงสี่หูห้าตาเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของล้านนาเขา
คล้ายกับหมีเหมือนกันเชื่อกันว่ามันชอบกินถ่านไฟแดง
กินถ่านที่มันแบบจุดๆขึ้นมา แดงๆอะเออถ่าน ไฟแดง นะฮะแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทองคำ นี่เห็นไหมรูปปั้นที่เขาปั้นเอาไว้นะฮะ วิธีการเซ่นไหว้แปลกเหมือนกัน อ่าอ่าอ่า มันแดงแดงแดง อ่า นั่นแน่ ค่ะ
ต้องจุดไฟเผาถ่านจนไหม้เป็นสีแดงแบบนี้เพราะเขาชอบกิน
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ผิดหวังชาวบ้านทำพิธีนี้เหมือนกัน
แล้วครั้งนี้ก็ได้เลขจากการจุดไฟให้มันถ่านแดง
บูชาเจ้าแมงสี่หูห้าตา
ได้เลขมาสองชุดชุดแรกได้ห้าสอง

แล้วมันตรงกันกับเลขที่คุณบอกเสาไฟฟ้าเมื่อกี้

มันก็ประหลาดดีมันก็ตรงกันไป
แล้วแต่คุณผู้ชมจะเชื่อจะมองจะคิด
และย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกัน
การลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับ